เรื่องนี้เรื่องด้านหลังนี่อศจริงไหม
เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดตรงร้านกระท่อมให้คุณผู้ชมดูเลยนะ

แม่ค้าลูกสิบเอ็ดกับหกขวบก็โดนเอาตัวไปด้วยเรียกตังค์เป็นหมื่นค่ะ
แล้วเขาบอกว่าไงเป็นเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยผสมยาแก้ไอลงในน้ำท่อม
แต่ฝั่งแม่ค้าบอกว่าไม่ใช่ยาแก้ไอมันคือน้ำเชื่อม
แต่คุณผู้ชมฟังแค่ตรงนี้ก่อนนะต่อให้จะเป็นยาแก้ไอหรือน้ำเชื่อมยังไงก็ผิดกฎหมาย
ไม่สามารถต้มน้ำกระท่อมแล้วขายเชิงพาณิชย์ได้
แต่ถ้าเกิดที่ฉันต้มมาให้คุณสืบสกุลอะไรอย่างนี้ได้
แต่เป็นประเด็นที่สำคัญของข่าวก็คือเรื่องของการอุ้มรีดเงิน

อย่างที่บอกว่าข่าวนี้มันมีหลายมิติที่จะต้องดูเหลือเกิน
นักข่าวได้รับการร้องเรียนมาจากเจ้าของร้านขายน้ำกระท่อม
ที่ริมถนนกาญจนวานิสที่จังหวัดสงขลา
มีคนแต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่อศคือใส่เสื้อกั๊กมาเลย
แล้วก็สกรีนข้างหลังปักชื่อว่ากรมการปกครองด้วย
คนที่เอาคลิปให้เราดูเนี่ยคือคุณเกดอายุสามสิบปีเป็นแม่ค้าผู้เสียหายนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า ดูช่วงเวลานะก็เกือบเกือบหกโมงเย็นนะ
ชายชะกันลงมาเลยเห็นไหมสองคนที่มาก่อนเนี่ยค่ะ
ก็เข้ามาถึงเข้ามาคุยในรถที่จอดอยู่นั้นยังมีอีกสองคนนะ
เขาแต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่อศนั่นแหละขับรถมามาจอดหน้าร้าน
แล้วพอสองคนลงมาจากรถมาเปิดรังน้ำแข็งหน้าร้านดู
แล้วเทน้ำในรังออกหมดเลยยกรังขึ้นท้ายรถกระบะ
ส่วนอีกคนนึงเข้ามาในร้านมารื้อค้นตู้เก็บของ
แล้วบังคับเลยนะให้คุณเกดปิดร้าน
จริงในร้านคุณเกดก็ยังมีลูกสาวแล้วก็ลูกชายอยู่ด้วยนะคะใช่
เด็กสี่อายุสิบเอ็ดกับหกขวบคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวคุณเกดเองขู่โดนขู่
โดนขู่ให้ขึ้นรถกระบะพร้อมกับลูก
เดี๋ยวเขาจะพาไปไปที่หน่วยอศแห่งหนึ่งหลังจากนั้นนะ
นี่อันนี้ตอนจังหวะเดินคุณเกดเดินไปแล้วถือกระเป๋าไป
ด้วยแล้วมีลูกตัวเล็กน่ะลูกสาวหกขวบนะคะแล้วก็ลูกชายสิบ
เอ็ด ขวบก็เดินตามแม่ไปขึ้นรถที่อสเข้ามาจอด ทีนี้พอขึ้นไปบนรถแล้วเนี่ยฝั่งคนที่อ้างตัวว่าเป็นอสบังคับให้คุณเกดโทรหาเจ้าของร้านคือตัวเธอเป็นแม่ค้าเฉยๆนะแล้วเหมือนกับเขาจ้างมาให้มาขายอะแล้วด้านหลังเห็นไหม พอซูมไปอะเขียนว่าครับ
กรมการปกครอง ทีนี้มีการโทรหาเจ้าของร้านจะรีดไถเอาเงินหนึ่งหมื่น
ตัวเจ้าของร้านเองเนี่ยนะคะก็ต่อรองเหลือห้าพัน
ฝั่งคนที่อ้างว่าเป็นอศไม่ยอมหลังจากนั้นค่ะ
ตัวคุณเกดเธอก็ต่อรองอีก สี่พัน ได้ไหมไม่มีตังค์เลย
ฝ่ายคนที่อ้างว่าเป็นอศก็ไม่ลดให้ด้วยแล้วมีการขู่คุณเกด
บอกว่าเดี๋ยวจะจับส่งตำรวจเลยนะเพราะว่าเนี่ยขายน้ำกระท่อมผสมยาแก้ไอชนิดต้องห้าม
ซึ่งตัวคุณเกดยืนยันว่าร้านฉันน่ะมีแต่ผสมน้ำเชื่อมไม่ได้ผสมยาแก้ไอเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกือบหกโมงเย็นยื้อกันไปยื้อกันมาจนตอนทุ่มครึ่ง
สรุปว่าฝ่ายที่อ้างตัวว่าเป็นอศยอมรับเงินสี่พันนะ
ครับคือแต่ขอเป็นเงินสดด้วยนะ อย่าโอนนะเดี๋ยวมีหลักฐาน ใช่ขอเป็นเงินสดเงินโอนไม่เอา
ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วพอหลังจากได้เงินแล้ว
ฝั่งคนที่อ้างตัวว่าเป็นอศก็ขับรถพาคุณเกด
แล้วก็ลูกสาวลูกชายเนี่ยมาส่งที่บ้านทีนี้คุณเกดก็เลยบอกว่า
ถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่จริงมาจับหนูข้อหาอะไร

หนูเป็นแม่ค้าขายของได้กำไรไม่เท่าไห
แล้วก็มีลูกที่ต้องดูอีกทั้งสองคน
นี่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชม

คือตัวคุณเกดเองก็ไม่มีตังค์อยู่ในบัญชีไง
เลยต้องบอกให้สามีคุณเกดเนี่ยโอนตังเข้ามาในบัญชีคุณเกดก่อน

โอนมาให้เธอด้วยค่ะแล้วตอนนี้กำลังสอบอยู่นะว่า
สรุปแล้วฝ่ายปกครองที่ว่าใช่ฝ่ายปกครองจริงหรือเปล่า
นี่เมื่อกี้เลยนะนักข่าวของเราตรวจสอบกับประหลัดจังหวัดสงขลาค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นตรวจสอบแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนสังกัดของกองร้อยจังหวัด
แล้วก็มีการสั่งการให้ผู้บังคับหน่วยไปตรวจสอบแล้วทำรายงานมาเป็นลายลักษณ์อักษร
คือถ้าผิดจริงอันนี้ต้องโดนทำรงวินัยด้วยนะคะกรณีของเรื่องเจ้าหน้าที่
แต่ทีนี้ดูเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายหน่อยค่ะ
เรื่องของการขายน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ยนะ
ข้อมูลเบื้องต้นจากกองบัญชาการตำรวจนครบานเขาให้ข้อมูล
การต้มน้ำกระท่อมขายหรือว่าแปรรูปเป็นเครื่องดื่มเนี่ยมันยังผิดกฎหมายอยู่นะ

คืออย่างนี้คุณผู้ชมคนที่จะต้มน้ำใบกระท่อมขาย
เพราะว่าออยเขาต้องมีการตรวจสอบว่าคุณต้มน้ำกระท่อมเนี่ยมีส่วนประกอบของสารประกอบอะไรหรือเปล่า
วิธีการผลิตมันถูกต้องตามหลักออยไหม
ถ้าเกิดฝ่าฝืนลักลอบคุณขวัญบอกว่าไงนะ

แถวบ้านนี่รถกระบะเนี่ยเปิดท้ายกันเป็นสิบคันค่ะ
ใช่ไหมเชื่อว่าหลายคนเห็นเลยแหละแล้วก็ติดป้ายเลย
ทำไมขายกันแบบโจ่งแจ้งขนาดนี้
จริงถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนแล้วต้มน้ำกระท่อมขายเองเนี่ยมันผิดนะ
มันผิดเพราะว่าคือถ้าเกิดฝ่าฝืนมาขายแบบนี้โทษคือจำคุกหกเดือน
ถึงสองปีปรับ ห้าพัน ถึงสองหมื่นเชียวนะคะ
แต่ว่ากรณีที่ทำได้แบบไม่ผิดกฎหมายคือทำยังไงล่ะ
ต้มดื่มเองต้มเอามาแจกเพื่อนอันนี้ทำได้
อย่าขายเชิงพาณิชย์ แล้วก็สามารถปลูกหรือว่าซื้อขายต้นกระท่อมขายใบสดขายเมล็ดลำต้นเนี่ยอันนี้ได้
เพราะฉะนั้นไอ้พวกกระบะที่เปิดท้ายจริงขายได้ยกเว้นน้ำนะ